ส้มตำที่อยู่ในครกให้เข้ากัน
แปลนะแปลได้สุดยอดจริงนะคะ
พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ

ตอนนี้เราทานตำดองแดง

นี่คือสิ่งที่นำมาของคำว่าดองแดง คือ เส้นขนมจีน ที่มีลักษณะอ้วนป้อม ว่า ว่า เนี่ยเหรอ
แม่ค้าส้มตำร้านนี้อยู่ในจังหวัดอุดรธานีค่ะ
เตรียมเส้นน้องแดงแล้วก็ใส่ลงไปในส้มตำ
เรียกว่าตำดองแดง
ตอนนี้ฮิตกันมากนะคะในพื้นที่นะคะ
นี่ก้อนอย่างนี้ใช่ไหมส้มตำก้อน

คล้ายตำซั่วก็คือใส่ขนมจีนลงไปด้วย
แต่ว่าเป็นลักษณะเป็นก้อนๆแบบ นี้นะคะ ใช่ค่ะ เป็นเส้นป้อมๆมีขนาดใหญ่ ตัว ขนมจีนจะเหมือนลอดช่องอะนะ อ้วนๆ
รสสัมผัสเต็มคำเหนียวนุ่มหนึบหนับอร่อยเมื่อผสมกับส้มตำ ทำเส้นเองด้วยนะคะบอกว่าแป้ง และนี่ทำเส้นเองแน่เลย
ขนมจีนเนี่ยเป็นแป้งสำเร็จจากพ่อค้าโรงงานที่จังหวัดสุรินทร์เลยนะ
มาส่งสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
ครั้งละยี่สิบถึงสามสิบถุง
และที่สำคัญทำเองนะคะสำหรับเส้นดองแดงนี้นะคะ

ใช่ค่ะก่อนหน้านี้แหล่งผลิตเส้นดองแดงเขามีอยู่ที่ตำบลหนองเบ๊ก
อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนี่แหละ
โดยมีนายทองคูณแล้วก็นางอนงทองหล่อเป็นคนทำนะคะ
อันนี้คือต้นตำรับของเขา
อยู่ที่น้องเม็กนะคะอำเภอหนองหานนะคะ
ยึดอาชีพนี้มากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเส้นธรรมดาก็ขายดีอยู่แล้วแหละ

พอมีความนิยมเกี่ยวกับตำดองแดงมากขึ้นก็เลยหันมาทำเส้นดองแดงด้วย

ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะคะ
โดยจะมีร้านส้มตำสั่งซื้อขายในกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาทค่ะ
ราคาเดียวกับขนมจีนเส้นปกตินะ
มากแล้วเขาจะนิยมในภาคอีสานตอนบนนะ
เลย หนองคาย อุดร ธา นี อุดรธา นี
ผมอยากทานเพราะว่ารู้สึกเหมือนว่า
เส้นขนมจีนที่เป็นก้อนดองแดงแบบนี้

กินเข้าไปคือน้ำลาย คือน้ำลายแล้วหนึ่ง
ขอโทษค่ะ คุณผู้ชมนะครับแต่ว่า

ไม่ว่าจะเป็นลอดช่องหรือนมจีนให้เป็นก้อนใหญ่แบบนี้
ถ่ายซิว่าเขาใช้รูเล็กรูใหญ่

ทำไมรู้ไหมฮะบางคนนึกว่าเป็นเส้นเรียวใช้

เพราะว่ากว่าจะหยอดลงไปเขาก็ค่อยหย่อนออกมา
วอดใหญ่ก่อนแล้วถึงจะตกไป
มันขึ้นอยู่กับความดันที่แบบดันให้แรงแล้วเขาจะออกมาเป็นก้อนอ้วน
ความดันผ่านรูเล็กแล้วก็เขาก็ออกมาเป็นก้อน
ก่อนจะตกลงไปในน้ำร้อนไง
แต่ถ้าเป็นรูใหญ่หน่อยมันก็จะตรงแบบนี้เลยนะ

ต้องลองค่ะตำน้องแดงนี่สุดจริง